ต่อเนื่องเลยค่ะเรื่องของงูค่ะคุณผู้ชม
งูเนี่ยถ้ามันอยู่ถูกที่ถูกทางคงไม่เป็นข่าวถูกไหม
อยู่สถานสวภัยหรือในป่าในเขาแต่คราวนี้มันอยู่ผิดที่ค่ะ
มันมาอยู่ที่รถกระบะของชาวบ้านพี่เบิร์ต
ทีนี้เนี่ยคนที่รู้ข่าวเขาก็ไปส่องกันค่ะไม่ใช่ส่องงูนะส่งป้ายทะเบียนรถ
รถกระบะคันนี้แหละค่ะที่งูเข้าไปซุกอยู่นะคะ
แล้วทำไมต้องลื้อขนาดนี้ก็มันไม่ยอมให้จับง่ายไงคะ
พี่กู้ภัยก็ดีช่างซ่อมรถก็ดีก็ต้องมารื้อมาถอดชิ้นส่วนกันแบบนี้
เห็นไหมตรงคอนโซลเห็นไหมคะเอาเอาสองป้ายกันเลยก่อนไหม
ไหนอะเออเอาดูค่ะก๊อฟสายตาสั้นมองไม่เห็น
ใช่ไหม นั่นไง ก๊อฟทำไมสายตาดีอะ
สายตาดีสิเรื่องนี้นะแม่ก็โดนหลายงวดแล้ว นะ
จันทบุรีค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายนะคะ
ที่สุดแล้วศูนย์วิทยุกู้ภัยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดค่ะ
ก็รับแจ้งจากคุณนนทวันบินโบหมัดว่ามีงูขนาดใหญ่เนี่ย
เลื้อยเข้าไปนะคะเอาบ้านเลขที่ด้วยละกันนะครับ
ของแถมบ้านเลขที่ร้อยสี่สิบเก้าทับสามหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลน้ำเชี่ยวอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดนะคะ
แต่ป้ายทะเบียนเนี่ยจันนะจันกับตราดเขาอยู่ติดกันใช่ไหม
หลังรับแจ้งค่ะเขาก็เลยลงพื้นที่นำอุปกรณ์ไปเตรียมจับงู
พอไปถึงนะคะช่วยกันค้นหางูค่ะทั้งงัดทั้งรื้อทั้งส่องนะ
รถกระบะโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำป้ายทะเบียนกไก่ททหาร
หนึ่งสามสี่สามจันทบุรีโอ้ยสงสารพี่จังเลยนะเหนื่อยไหมนะ
นะฮะแถมยังต้องไปนอนแบบนี้ไปส่องใต้ท้องรถนะฮะ
ใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงกว่าจะเจอเจ้างูสิง
งูสิงค่ะมันซุกซ่อนอยู่ที่ ซุ้มล้อหน้าขวานะคะ
ก็เลยใช้อุปกรณ์จับตัวออกมาวัดความยาวงูสิงตัวนี้
มาแล้วนั่นไงมาแล้วโผล่แล้วโผล่แล้ว ความยาวงูสิงสองเมตรนะ
สองเมตรค่ะสอบถามพี่นนทวันเจ้าของรถบอกว่า
ตัวเธอกำลังนั่งเล่นอยู่ภายในบ้านจู่ก็มีงูเลื้อยเข้ามาจากข้างบ้าน
ก่อนที่จะเลื้อยเข้าไปในรถที่จอดอยู่หน้าบ้านก็เลยตัดสินใจ
โทรหาพี่กู้ภัยแล้วก็จับขึงกันแบบนี้ค่ะเพื่อวัดความยาวสองเมตรนะ
งูสิงนะจ๊ะสุดท้ายทำอะไรล่ะตามระเบียบ จับใส่กระสอบปุ๋ย
แล้วก็ ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ใช่ครับ โอ้ยต้องลื้อรถเลยสงสารพี่เขาอีก